คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพเป็นภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์อุบัติเหตุเอาไว้ได้บนท้องถนนนะคะมีรถจักรยานยนต์ซิ่งอะค่ะซิ่งไปชนกับท้ายรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งแล้วคันนั้นน่ะเป็นสามีภรรยามากันสองคนภรรยาซ้อนท้ายภรรยาร่วงตกลงไปแล้วก็ถลายไปกับพื้นอีกไกลเลยนะคะแต่ปัญหาก็คือตัวคนที่ไปชน
เจ็บก็เลยต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์ค่ะ
นี่นะคะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นช่วงสายๆเมื่อวานค่ะคุณผู้ชมบนถนนสายรังสิตมุ่งหน้านครนายกนะคะนี่ค่ะ ตามลูกศรสีแดงก็คือผู้หญิงเสื้อสีแดงคนนี้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์สามีคือถูกชนแล้วตัวผู้ หญิงที่ใส่เสื้อสีแดงอะตกลงไปจากรถแล้วโดนลาก ไถลไปแบบหลายสิบเมครับ อืมครับ ก็ถูกคันนี้แหละคันที่ เขามีกล้องเนี่ยแหละชนอ่า ครับตรเลย ใช่ไง อืมเห็นชัด ค่ะแต่ทีนี้ค่ะ
ของผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีแดงๆอะค่ะเขาก็เลยเอาภาพนี้มาโพสต์เอาไว้ เพราะว่าคนชนอะไม่รับผิดชอบ คนเจ็บเนี่ยนะคะมีแผลเต็มตัวเลยทั้งแขนทั้งขาทั้งซี่โครงโพสต์เอาไว้ในเพจที่นี่นครนายกด้วยนะคะเพื่อตามหาคู่กรณีค่ะ คนก็ช่วยกันตามหาผ่านโซเชียลนะคะคนก็ค่อยๆครับ อืม แบบแจ้งเบาะแสนะ จนคนบอกว่าเจอรถรถที่เป็นคู่กรณีไปชนอะฝากจอดเอาไว้ที่บ้านหลังนึงในอำเภอเมืองนครนาย ครับ

คือนายนัทพลบอกว่าตามคลิปภาพที่เห็นกันไปอะค่ะ
จะมีรถจักรยานยนต์คันอื่นอีก

แต่เพราะเขาหลบรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวเหล่านั้นเพราะคันเหล่านั้นเหมือนกับมาปาดเขาด้วย
เขาก็เลยหลบคันนั้นเลยไปชนคันของผู้เสียหาย
ไม่ได้ว่าขี่แข่งกับเพื่อนแล้วก็ไปชนชาวบ้าน
เขาบอกเขาหลบนี่ค่ะ แต่ทีนี้กล้องเนี่ยเป็นกล้องที่อยู่ที่หน้ารถจักรยานยนต์ของตัวเอง

แล้วเขาก็นั่งรถเก๋งของแฟนสาวไปโรงพยาบาลเพราะเขาบอกว่าเขาเองก็เจ็บเหมือนกันเขาไม่ได้จะหนี
เขาบอกว่าหลังทำแผลเสร็จก็รีบประสานคนเจ็บ
แฟนสาวก็พาตัวเขาเองกลับเข้ากรุงเทพ
เพราะว่าไม่มีใครรู้จักโรงพยาบาลที่มันใกล้กับที่เกิดเหตุ
คือทุกคนหลังเกิดเหตุก็รีบพาเขาไปโรงพยาบาลไปหาหมอก่อน
นายประสานประเสริฐกังการพ่อของนายนัทธพลที่เป็นคนไปขี่ชนเขาเนี่ยนะคะ
วันนี้ก็ไปที่โรงพักด้วยนะคะ
พ่อก็บอกว่าจริงแล้วตั้งใจจะไปหาคนเจ็บตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แต่ว่าเลิกงานค่ำก็เลยมาเจอวันนี้
พ่อบอกว่าเมื่อวานลูกชายขอเงินพันหนึ่ง
จะไปเที่ยวน้ำตกวังตะไคร้เพราะว่าเครียดจากโควิดสิบเก้า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพ่อเองก็ต้องขอโทษทุกคนด้วย
ขอโทษแทนลูกด้วยลูกเองก็ขอโทษด้วย
อุไรวันคนเจ็บก็บอกว่าดีใจที่คู่กรณีมาเจรจานะคะ
เพราะว่าเขาเจ็บแบบทั้งตัวเลยอะเบื้องต้นก็พอใจในการชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่าง
นายนัทพลคนก่อเหตุก็ถูกตำรวจสพบ้านนาแจ้งข้อหา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
และขับรถประมาทหวัดเสียวโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นนะคะ